นิดนึงค่ะ วันนี้เป็นเทพีสงกรานต์ค่ะ สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรามาแล้วค่ะ ก่อนเข้าถึงเทศกาลสงกรานต์ก็จะต้องมี
ว่าปีนี้ใครเป็นเทพีสงกรานต์ นางกิมิทาเทวีไงคะเป็นนางสงกรานต์ประจำปีนี้ค่ะแต่ผลการทำนายจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังพูดถึงเรื่องของสภาพอากาศนิดนึงก่อนละกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้แหมอากาศร้อนจัดจริงๆเลยงั้นแสดงว่าเราจะต้องเล่นน้ำท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัดใช่ไหม
ใช่ค่ะตอบแบบนี้เลยนะคะ
นี่จะเห็นว่าอุณหภูมิโดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศไทย
ตั้งแต่ภาคกลางจนถึงภาคเหนือและภาคอีสานด้วย
ร้อนจัดจริงสามสิบสองถึงสี่สิบสององศาเซลเซียสไปเลย

เพราะว่ามีลมที่พัดพาเอาความชื้นเข้าสู่ในพื้นที่ประเทศไทยกลายเป็นความอบอ้าว
ดัชนีความร้อนก็เลยเพิ่มสูงขึ้นนะคะ
แต่นอกจากนี้นะคะมีลมที่ทำให้ภาคใต้เกิดฝนได้ด้วยค่ะ
เป็นลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดมาเบาฝั่งนี้นะคะ
ทำให้บ่ายจนถึงค่ำภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่างค่ะ
อาจจะมีฝนเข้ามาได้นะคะแต่ถ้ามีฝนเกิดขึ้นฝนจะไม่หนักเท่าไหร่
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการท่องเที่ยวทางทะเลไปเที่ยวน้ำตกมาก
เพราะว่าหนึ่งอากาศร้อนจัดเราอยากเล่นน้ำสองก็คือท้องฟ้ามันแจ่มใสดีนะคะ
และนี้คลื่นไม่สูงเลยค่ะสูงไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะคะ